ส่วนรัฐบาลเองนะคะก็มีการเปิดสายด่วนให้กับประชาชนเป็นการบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมน้อมถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนะคะ
รวมถึงสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศก็ยืนถวายความอาลัยพร้อมเลื่อนการประชุมไปจนถึงระยะเวลาที่เหมาะสม
ร้อยเอกธินพันธ์นาคตะประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
นำสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ร่วมยืนถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชเป็นเวลา เก้า นาที ที่ห้องประชุมรัฐสภา
ซึ่งหลังการยืนถวายความอาลัยเสร็จสิ้น
ร้อยเอกธินพันธ์ได้แจ้งให้สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
เลื่อนการประชุมในวันอังคารที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ออกไปก่อน

จะแจ้งให้สมาชิกทุกคนได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง

โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะคะว่า
รัฐบาลได้สั่งการให้โทรศัพท์สายด่วนธรรมเนียบรัฐบาล

และสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมทั่วประเทศ
เปิดให้บริการข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ส่วนการประดับพระบรมชายาลักษณ์ตามหน่วยงานและอาคารบ้านเรือนนั้น
ขอให้ประดับผ้าระบายโดยให้ผ้าสีดำอยู่ด้านบน
และผ้าสีขาวอยู่ด้านล่าง
ส่วนการจัดโต๊ะหมู่บูชาก็จะประกอบไปด้วยพระบรมชายาลักษณ์
เครื่องทองน้อยและผ้าระบาย
รวมถึงให้งดประดับทงตราสัญลักษณ์
และสำนักงานในกรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขต ได้ตั้งโต๊ะถวายความอาลัย
เพื่อให้ประชาชนได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ